สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่ขี่ออกมาจากซอย
ทำให้ภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและน้องสาวเสียชีวิตคาที่สองศพ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภโคกงามเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายภูเรือด่านซ้าย ในพื้นที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ที่เกิดเหตุพบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์คู่กรณีล้มอยู่ในพงหญ้าข้างทาง ห่างออกไปเล็กน้อยพบนางส
วังคีรีอายุ ห้าสิบห้า ปี ภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนแสงแก้วตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
และนางรัฐนนทโคตรอายุ ห้าสิบ ปีน้องสาว นอนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ท่ามกลางความเสียใจของญาติญาติที่เดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
โดยเฉพาะสามีของนางสุกีที่แทบยืนไม่ไหวเมื่อเห็นศพของภรรยา
จากการสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าเพิ่งกลับจากอำเภอภูเรือ
และกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอด่านซ้าย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซ้ายมืออย่างกระทันหัน
เบรกไม่ทันพุ่งชนทั้งคนทั้งรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสี่ประตูสีขาว
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างทางถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีฉะเชิงเทรา
ในพื้นที่หมู่สองตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
หน้ารถจมลงไปในร่องน้ำหน้าอบตลาดตะเคียน
กู้ภัยช่วยเหลือสองสามีภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน
นำตัวส่งโรงพยาบาลโชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
สอบสวนทราบว่าเพิ่งขับรถมาจากกบินบุรี เพื่อจะไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ซึ่งระหว่างทางมีฝนตกลงมาเป็นระยะพอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนลื่น
ทำให้รถเสียหลักตกร่องน้ำข้างทางโชคดีที่จุดเกิดเหตุน้ำไม่ลึกมากนัก
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
บนถนนสายบ้านค่ายบ้านมาปูในพื้นที่หมู่สองตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดง
รถทั้งสองคันได้รับความเสียหายเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวสุดารัฐทุมตาอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวศรีสะเกษ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมามุ่งหน้าจุดกลับรถ
จึงพุ่งชนอย่างจังจนเสียชีวิตคาที่
ที่จังหวัดบึงการเกิดอุบัติเหตุรถกระบะนิสสันนาวาร่า
หลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางถนนสายบึงการบุงคล้า
ในพื้นที่บ้านบางบาดตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาล
ทำให้รถกระบะชนอาจติดกับต้นไม้จนพังยับเยิน
และพบศพนายมะลัยเชื้อคำจันทร์อายุ สามสิบหก ปี เสียชีวิตติดภายใน สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มาจากอำเภอบุงคล้ามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองบึงกาฬแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาคาดว่าอาจจะหลับในจึงทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้จนเสียชีวิต